ค่ะเมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณเกือบพบค่ำนะคะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรงโรงงานที่
เป็นโรงงานผลิตสารเคมีให้อุตสาหกรรมนะคุณผู้ชม
นี่ค่ะแถวท่าข้ามสแมดำบางขุนเทียนกรุงเทพนะคะ
ใช่คือดูจากลักษณะของสีควันไฟเนี่ย
สะท้อนให้เห็นเลยว่านี่คือสารเคมีทั้งนั้นเลยนะคะดำขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ตำรวจสอนอท่าข้ามเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
โรงงานทินเนอร์แล้วก็โรงงานผลิตสีของบริษัทเซี่ยงไฮเพนแอนด์ฮาร์ดแวร์นะคะ
ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบห้า ถนนท่าข้ามซอย สิบสี่ แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียนค่ะ
ก็เลยต้องมีการประสานรถดับเพลิงเยอะเลยนะคะยี่สิบคันเข้าไประงับเหตุ
จุดเกิดเหตุเป็นโรงงานแล้วก็เป็นโกดังเก็บสินค้าประเภททินเนอร์สีสารเคมี
ที่ใช้กันในแวดวงอุตสาหกรรมมาค่ะตรงนี้เนื้อที่สักประมาณหนึ่งไร่ได้นะคะ
แล้วแต่ละอย่างเนี่ยทั้งสีทั้งทินเนอร์สารเคมีเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่เพลิงมันลุกไหม้อย่างรวดเร็วแบบนี้
สุดท้ายแล้วลุกลามเข้าไปตัวอาคารสำนักงานด้วยนะคะจะเป็นออฟฟิศ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานค่ะกว่าสองชั่วโมงจึงจะสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะคะ
เบื้องต้นนอกจากโรงงานทินเนอร์ซึ่งเป็นต้นเพลิงแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าเพลิงเนี่ยมันลุกลามบานปลายไปยังโรงงานโรงงานพลาสติกซึ่งตั้งอยู่ติดกัน
แล้วแต่ละอย่างนี่เชื้อเพลิงอย่างดี
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นว่าค่อนข้างใช้เวลานานนะฮะ
กว่าจะควบคุมเพลิงได้สำเร็จนะคะ
คุณผู้ชมโรงงานพลาสติกเนี่ยเป็นโรงงานของห้างหุ้นส่วนจำกัดกำจรอุตสาหกรรมค่ะ
ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะเบื้องต้นทั้งสองโรงงานเนี่ย
มูลค่าความเสียหายเนี่ยตีเอาไว้วงคร่าวไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทนะคะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยเปิดเผยกับเราบอกว่าจากการสอบถามชาวบ้านให้การตรงกันบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่โรงงานทินเนอร์เขาปิดทำการแล้ว
มองในแง่ดีปิดทำการแล้วไม่มีคนอยู่ก็ดีไม่มีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บ
แต่มองอีกแง่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าโรงงานตรงนี้ลักษณะกำแพงค่อนข้างสูง
ต้นเพลิงมาจากโรงงานทินเนอร์นั่นแปลว่าอะไร
ตอนที่เกิดเพลิงลุกไหม้เนี่ยไม่มีคนเห็นชาวบ้านข้างนอกก็มองไม่เห็นเพราะรั้วมันสูง
คราวนี้แหละค่ะไฟที่มันไหม้เนี่ยมันลุกลามบานปลายอย่างรวดเร็วก็เลยกลายเป็นภาพนี้นะคะความเสียหายก็เลยเยอะนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวเจ้าของโรงงานมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ